ดูการคอสตูมดูการแต่งกายซะก่อน

เอ้ยไม่ใช่ เธอ
ชุดแดงกับคุณตาสวัสดีค่ะ

สุดยอดเลยนี่แหละคุณตาของหนุ่มเข้มเขาค่ะ
ว่าความหล่อ ดูทำท่าเลยน่ารัก

ก็คือแบบว่าช่วงเวลาของครอบครัวนั่นแหละค่ะ

ส่วนคุณตาเข้มบอกคนนี้รักมากเลย

แข้งซ้ายแข้งขวา

แต่เข้มยอมรับว่าก่อนจะดังเนี่ยดื้อจัดเลย

เข้มบอกตาเนี่ยแทบไม่อยากเชื่อเหมือนกัน

คือในเรื่องหลานจะโดนแบบกระทำเยอะ
ถ้าเป็นละครบู๊ก็จะโดนแบบลุมทำร้ายอะไรอย่างเงี้ย
สะใจ เขาบอกว่าทั้งสะใจ
สะใภ้ยังครับ ยังฮะ

ไม่เคยถามนะว่าเราอยากหรือไม่อยาก

ก็ได้มา มาศึกษากัน

แต่ ยังไม่พอแต่ยังไม่มี

โถพอคนหล่อคนโสด

พรีเซนเตอร์ต้องเข้าคุณต้าแล้ว
เคนยังโสดนะเชอรี่ยังไงดี แต่เอาจริงนะดิฉันบอกเลยว่า